อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีชายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาประกบลุงวินมอเตอร์ไซค์
คุณลุงอายุหกสิบห้าปีแล้วนะคะจากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุก็เข้ามาเตะ
ต่อยกระทืบไม่ยั้งจนทำให้คุณลุงเสียชีวิตคาถนนเลยนะคะ

ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ คลิปกล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกขี่รถมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของนายประกอบแก้วล้วนอายุ หกสิบห้า ปี เป็นลุงขี่วินรับจ้างย่านรังสิตในคลิปจะเห็นว่าทั้งคู่โต้เถียงกันก่อน
จากนั้นคนร้ายลงจากมอเตอร์ไซค์เดินไปต่อยลุงหลายครั้ง
แล้วก็ดึงให้ล้มลงก่อนจะเข้าไปกระทืบลุงไม่ยั้ง
ยังไม่หนำใจลากลุงมาเตะซ้ำอีก
ก่อนจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
ให้ลุงประกอบนอนเสียชีวิตกลางถนน

วัดประยูนธรรมรามตำบลคูคศ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อสี่ทุ่มเมื่อคืนวานนี้
ทันทีที่ภรรยาและลูกสาวของลุงประกอบมาถึง
สุดลงนั่งข้างศพร้องไห้แทบขาดใจ
ลูกสาวนั่งจับมือพ่อตลอดเวลาเนื่องจากสภาพพ่อ
ทั้งศีรษะแตกใบหน้าบวมปูดหน้าอกยุบ
และมีแผลถลอกทั่วร่างกาย
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงรถล้ม

ก่อนเห็นคนร้ายต่อยเตะกระชากทุ่มร่างลุงประกอบลงพื้น
และกระทืบซ้ำเธอรีบออกไปช่วยแต่ก็ไม่ทัน
ลุงประกอบถูกทำร้ายจนตาค้าง
และเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเธอ
จากข้อมูลของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่บอกว่า
คนร้ายกระชากลุงประกอบจนรถล้มทั้งเตะทั้งต่อย
และกระทืบซ้ำจนลุงประกอบหัวฟาดน็อกที่พื้น

โดยทางญาติเองก็ยังตั้งข้อสงสัย
ว่าคนร้ายทำไปเพราะสาเหตุอะไร
ซึ่งดิฉันเองได้พูดคุยกับทางเพื่อนวิน
ซึ่งก็ยืนยันค่ะว่าไม่น่าจะใช่เรื่องส่วนตัว
เพราะลุงเองไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายยอมรับว่าโกรธแค้นคนก่อเหตุ

ก่อนหน้านี้เคยฝันร้ายฝันเห็นศพคลุมผ้าขาวกลางถนน
แต่ไม่คิดว่าภาพนั้นจะเป็นพ่อของเธอ

ขอให้เวรกรรมตามทันคนก่อเหตุในเร็ววัน

ขี่วินกับลุงประกอบมาหนึ่งปีแล้ว
ยืนยันว่าลุงประกอบไม่เคยมีเรื่องกับใคร

เพราะลุงเป็นคนมีวินัยในการขับขี่
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในอาการมึนเมา
จึงทำร้ายลุงจนถึงตาย ก็พานตกใจใช่ครับแต่เขาก็ว่าไม่น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นคนข้างนอกมากกว่าครับ เพราะเขาเขาก็อยู่ในซอยวัด
ไม่เคยมีครับไม่เคยมี ไม่เคยมีมาก็จะมาขับวินมาสิบโมงไปรับหลานบ่ายสามโมงก็เข้าบ้านเลย แต่วันอาทิตย์นี่คือแกจะไม่มาเลยล่ะแกจะ แกชอบเล่นมวยแกชอบดูมวย ด้านภรรยาของผู้ตาย

ทำไมถึงทำกับคนแก่ที่ไม่มีทางสู้
ทำไมเขาถึงทำถึงตาย
คุณก็เอาหมวกกันน็อกตบหรือตบแกแค่นี้

อันนี้คุณลากมากระทืบ

แต่เองทำอะไรแล้วเองกลับมารับกรรมของเองไปเถอะ
สงสารตาแกตาก็ยังไม่ได้กินข้าว

พ่อตาก็ยังไม่ได้กินข้าวตามลูกสาวเลย

โหดร้ายมากโหดร้ายมากทำกับคนแก่
ขณะนี้ตำรวจสพคูคศรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนร้ายมาคนเดียว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาชกต่อยลุงประกอบ
รถล้มเตะกระทืบซ้ำหลายครั้งก่อนหลบหนีไป
ส่วนสาเหตุของการก่อเหตุคาดว่าอาจเป็นเหตุซึ่งหน้า
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป